จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในระยะนี้เนี่ย
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีสภาพอากาศที่ยังค่อนข้างหนาวเย็นอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงค่ำถึงเช้าอากาศที่เย็น

เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
กลางวันร้อนปนฝนเกษตรกรควรดูแลสุขภาพนะคะในช่วงอากาศแปรปรวนเช่นนี้
ระวังศัตรูพืชจำพวกนอนและควบคุมอาหารสัตว์น้ำนะคะในช่วงอากาศเย็น
ส่วนภาคใต้ฝนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมากกว่าอันดามันค่ะ
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นลมแรง
ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ